กรณีอุ้มฆ่านักศึกษาสาวชาวจีน นางสาวจินซ่านอายุ ยี่สิบสอง ปี
เธอเป็นชาวจีนนะครับถูกพบเป็นศพ ถูกฆ่ายัดถุงแล้วก็ทิ้งในบึงบัว
ที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับเมื่อหนึ่งเมษายนที่ผ่านมาที่เจอศพนะ

ผู้ตายเป็นนักศึกษาชั้นปีสามเอกการดนตรีมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งย่านทวีวัฒนากรุงเทพนะครับ
จินซ่านี่เธอหายตัวไปตั้งแต่ ยี่สิบแปด มีนาคม
ถูกคนร้ายเนี่ยอุ้มไปเรียกค่าไถ่ห้าแสนหยวน คิดเป็นเงินไทยก็สองล้านห้าแสนบาท ค่ะ
คนร้ายส่งภาพขณะที่นางสาวจินซ่านถูกมัดเท้านะฮะมัดมือ
ส่งไปให้พ่อที่จีน แต่สุดท้ายไม่ได้เงินนะ แล้วก็มาพบเป็นศพนะครับ
มีกล้องวงจรปิดของหอพัก จับภาพได้ตอนที่เธอเดินกางร่มออกมาช่วง สิบสองนาฬิกาห้าสิบสี่นาที
แล้วก็กลับเข้ามาหอพัก ตอน สิบห้านาฬิกาห้าสิบสี่นาที

นะฮะ นางสาวจินนะครับนักศึกษาวัยยี่สิบสองปี
ทุ่มเธอไปกินข้าวที่ร้านอาหารหน้ามหาวิทยาลัยนะครับ
หลังจากนั้นก็เดินไปขึ้นรถแท็กซี่สีเขียวเหลือง
ตอน ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีซึ่งนี่คือภาพสุดท้ายนะฮะ
ที่ได้เห็นเธอนะครับแท็กซี่คันนี้เนี่ย
นี่คันนี้มาส่งนะฮะที่ห้างแถวบางใหญ่
ทุ่มเกือบสามทุ่มนะครับ ตั้งแต่นู่นแล้วฮะวันที่ยี่สิบแปด มีนาคมนะครับ
เราได้กล้องวงจรปิดนะฮะจะเห็นผู้ตายลงมาจากรถแท็กซี่นะครับ
มีนาคม เดินเข้าไปในตลาดบางใหญ่
ร้านค้าตรงไปลานจอดรถของตลาดแห่งนั้น
ซึ่งตอนนั้นตลาดปิดแล้วนะครับ ก็เลยไม่มีใครเห็นว่าผู้ตาย
ไปไหนแบบไหนอย่างไรเป็นยังไง มุมที่ผู้ตายเดินไปที่ลานจอดรถนะฮะ
เดี๋ยวจะมีอีกมุมหนึ่งนะครับ จะเห็นกลุ่มคนร้ายจอดรถรออยู่นะครับ
มีลานจอดรถแล้วนะฮะ แล้ว นางสาวจินเธอก็ขึ้นรถคันนั้นไป
คือมุมนี้เนี่ยถ้าสังเกตให้ดีจะเห็นว่าผู้ตายเดินผ่านกล้องไปทางซ้าย
แล้วหยุดคุยโทรศัพท์ก่อนนะฮะ หรือดูโทรศัพท์เนี่ยฮะ
แล้วเดินอ้อมไปหากลุ่มคนร้ายที่จอดรถอยู่

เดินไปทางนู้นนะครับทุกผู้ชมครับ
ขณะที่วงจรปิดในหมู่บ้านที่กลุ่มผู้ก่อเหตุมาเช่าอยู่นะครับ
จะเห็นว่าช่วง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบสามนาทีขับรถออกจากหมู่บ้าน

นี่หมู่บ้านของกลุ่มคนที่ก่อเหตุนะครับ
ไปชั่วโมงกว่าคนร้ายก็ขับรถกลับเข้ามายังบ้านพักนะครับ

ซึ่งตรงนี้ตำรวจคาดว่าในรถเนี่ยน่าจะมี
นางสาวจินแล้ว ที่ไปรับมาที่ลานจอดรถของตลาดนะครับ
ตำรวจก็ไปแกะรอยของคนร้ายนะครับ
คืนวันต่อมาคือยี่สิบเก้ามีนาคม
รถเก๋งสีแดงคันนี้ ขับออกจากหมู่บ้านเที่ยงคืนห้าสิบนาที
มุ่งหน้าไปร้านสะดวกซื้อ

แล้วก็ไปวนเวียนวนเวียนอยู่แถวจุดที่เจอศพเขาอะครับ
จนกระทั่งตีห้าก็ขับรถกลับมาที่หมู่บ้าน
จากนั้นนี่ตอนนี้กลับมาแล้วนะฮะ
แล้วสิบห้านาฬิกานะครับ
กลุ่มผู้ก่อเหตุก็เช็คเอาท์ออกจากบ้านในหมู่บ้านไป

นั่นแหละไปทำอะไรมานะฮะ
คืนก่อนที่จะขับรถออกไปตรงนี้นะครับ
จากนั้น ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีนะครับ
คนร้ายนี่ไปเช็คอินที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
ย่านรัชดา เช็คอินทั้งหมดสามห้องด้วยกัน
วันที่สามสิบมีนาคมแปดนาฬิกาสามสิบเก้านาที
กลุ่มผู้ก่อเหตุเช็คเอาท์ออกจากโรงแรม
มุ่งหน้าไปยังสนามบินสุวรรณภูมิ
จน สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีทั้งสามคน ก็เดินทางออกประเทศไทย ออกไป
คดีนี้ชุดสืบสวนของตำรวจนครบานนะครับ
ร่วมทำคดีกับตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะฮะ
สพบางแม่นางแล้วก็สพบางใหญ่นะครับ
นี่นะฮะ ก็ต้องรวบรวมหลักฐานต่างๆเพื่อ
ออกหมายจับผู้ก่อเหตุทั้งสามคนนะครับ
คนนี้รู้ตัวแล้วนะฮะแต่ว่าออกจากประเทศไทยไปหมดแล้วนะครับ
จากก่อเหตุแล้วก็ไปคืนบ้านเช่าแล้วก็รถเก่งที่เช่ามาด้วย
ก่อนจะขึ้นเครื่องบินออกไปเมื่อ สามสิบ มีนาคม ออกจากท่ากาศยานสุวรรณภูมิของไทย
แล้วก็มุ่งหน้าไปยังประเทศจีน ชุดพิสูจน์หลักฐานวันนี้ไปตรวจสอบบ้านเช่าย่านบางใหญ่นะครับ
กลุ่มผู้ก่อเหตุเคยมาเช่าอยู่ คาดว่านี่อาจจะเป็นจุดที่ลงมือฆ่านางสาวจินซ่านด้วย
บ้านหลังนี้มีผู้หญิงที่เป็นคนไทยเป็นคนติดต่อขอเช่านะครับ
โดยบอกขอเช่านานหนึ่งเดือน ทำสัญญาเมื่อ ยี่สิบ มีนาคม หมดสัญญาเนี่ยคือ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมาอ่า
มีนาคมเนี่ยทำสัญญาเช่า แต่คืนยี่สิบเก้ามีนาคมเนี่ยขอคืนบ้านเลยนะฮะ
ความจริงขอเช่าหนึ่งเดือน ตอนนั้นเขาก็อ้างว่าเขาต้องกลับประเทศด่วน
อืม เช่าได้แค่เก้าวันขอคืนบ้านด่วนเลยรอปภหมู่บ้านให้
ข้อมูลว่าเมื่อเดือนก่อน เห็นผู้ตายเนี่ยนั่งรถแท็กซี่มาลง
หน้าหมู่บ้าน แล้วรถเก๋งคัน สีแดงก็ขับ มารับไปส่วนความคดีนี้มี คนร้าย สาม
เคลื่อนไหวที่สพบางแม่นางนะครับตำรวจได้เรียก ตัวได้เชิญ
ตัวหญิงชาวจีน มาสอบปากคำ หลังจากสงสัยว่าจะเป็นนางนกต่อ
พาผู้เสียหายมารู้จักกับกลุ่มผู้ก่อเหตุหรือเปล่า แล้ว
เชิญหญิงสาวชาวไทยอีกคนนึงอายุสิบเก้าปี ที่ทำงานร้านคาราโอเกะแถว
อินธรรมระกรุงเทพเนี่ยมาสอบปากคำด้วย สอบปากคำนาน
ชั่วโมงกว่าเลยนะฮะเพื่อจะสอบถามข้อมูลล่าสุดหญิงสาวชาว
ไทยคนนี้สารภาพแล้วนะครับ บอกว่ารู้จักกับกลุ่มผู้ต้องหา
ชาวจีนผู้ชายสามคนนั้นจริง ทั้งหมดคือลูกค้ามาเที่ยวที่ร้าน
เธอระหว่างที่อยู่ที่ไทย แล้วก็ยอมรับว่าตัวเธอก็เกี่ยวข้อง
กับคดีฆาตกรรมนักศึกษาสาวชาวจีน เธอเนี่ยทำหน้าที่ให้คำ
ปรึกษาแนะนำเรื่องการก่อเหตุเรียกค่าไถ่ รวมถึงเรื่อง โอ้โห
เอาศพไปทิ้งด้วยนะฮะ อ๋อนี่ตัวการเลยไหมคะเนี่ย แต่เธอบอกเธอไม่
เกี่ยวข้องเรื่องการฆ่านะ เธอ แค่แนะนำเฉยๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
แค่แนะนำเฉย ถามว่าแนะนำทางไหนเธอบอกคุยผ่าน ตายแล้ว
ได้ประมาณว่า คดีนี้มีคนร้าย สามบวกหนึ่งนะเป็นคนจีนสามคน
แล้วก็เป็นคนไทยอีกหนึ่งคนซึ่งเรากำลังขยายผลอยู่ครับ
เออ ให้คำแนะนำคำปรึกษา แชทไลน์กันอะไรประมาณนี้ครับ
นะนำในเรื่องทำอะไรอย่างไร
ผู้หญิงคนนี้รู้จักกับชายจีนทั้งสามคน
เขารู้จักกันมาก่อนตั้งแต่เมืองจีนแล้วครับ

มาก่อนหน้านี้ก่อนเกิดเหตุด้วยครับ ผู้หญิงไทย
ผู้หญิงไทยเป็นผู้หญิง อยู่ในสถานบริการที่หนึ่งนะครับแล้วก็เขา
ไปเที่ยวกันก็ ชอบพอกันรู้จักชอบ
พอกันครับร้อยขั้นตอนต่อไปก็คงออกหมายแดงแล้วก็ส่งให้เขาดำเนินการต่อไปครับก็สรุปได้ประมาณว่า ยิง
ไทยวัยสิบเก้าปีคนนี้นะครับตอนนี้ถูก
แจ้งข้อหาคือกักขังนวงเหนียวเรียกค่า
โดยทรมานซุกซ่อนทำลายศพด้วยโดนไปหลาย
ข้อหาเลยนะฮะ เราย้อนกลับไปที่หมู่บ้านที่กลุ่มผู้ต้องหาชาวจีนมาเช่าอยู่ครับ

ด้าสีแดงคันที่คนร้ายใช้เนี่ยมาติดต่อขอเช่าบ้านกับเจ้าของบ้านในหมู่บ้าน
ในรถมีผู้ชายชาวจีนมากันสามคน นี่ฮะคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วย
จนเที่ยงคืนยี่สิบสองมีนาคมมีรถแท็กซี่มาส่งผู้โดยสารที่เป็นผู้หญิงชาวจีนซึ่งก็คือผู้ตายนั่นแหละ
ซึ่งก็พูดไทยไม่ได้ เธอก็พยายามให้แท็กซี่เนี่ยส่งโทรศัพท์มือถือบอกพิกัดของหมู่บ้าน ให้กับรปภดู
เพื่อจะสอบถามว่าแท็กซี่มาส่งเธอถูกต้องตามพิกัดของหมู่บ้านใช่ไหม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยที่รถแท็กซี่มากับผู้หญิงเนี่ยที่ผู้หญิงมากับรถแท็กซี่อะก็สีแดงก็จอดอยู่ใกล้ๆกัน ยัง

ซึ่งตอนนั้นเราก็จำได้ว่าเป็นลูกบ้านที่เราจดทะเบียนรถ

ตำรวจก็อายัดไว้เป็นของกลางแล้ว
คดีนี้นะครับทางพบตรครับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ
กิติประพัฒน์บอกว่าคนร้ายหลบหนีไปยังต่างประเทศแล้ว
นะครับตำรวจเตรียมออกหมายแดงและประสานทางการจีนเพื่อให้
ติดตามตัวมาลงโทษนะครับ มูลเหตุจูงใจเนี่ยเบื้องต้น
ทราบว่าเป็นการเรียกฆ่าไทย ที่มีเรื่องชู้สาวเข้ามาเกี่ยวข้อง

ขณะที่บิ๊กโจ๊กครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตร.
ตอนนี้ประสานไปยังพ่อกับแม่ของผู้ตายแล้วนะครับเพื่อให้
เดินทางมายังไทย ในการรับศพลูกสาวกลับไป ประกอบพิธีที่จีน
แล้วก็จะได้สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
มีรายงานเข้ามาล่าสุดนะครับว่าตอนนี้สามารถจับได้แล้วนะ
ฮะ กลุ่มผู้ต้องหาชาวจีนสามคน ที่ก่อคดีอุ้มฆ่านักศึกษาชาว
จีนในประเทศไทย ทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามไปยังรองผบตรนะ
ครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยืนยันว่าทางการจีนจับสามคนนี้ได้แล้ว
นะครับ จับได้ที่เมืองอู่ฮั่นของจีนนะฮะ จับได้ตั้งแต่
เมื่อวานนี้ ทางการจีนยืนยันว่าจะดำเนินคดีนะฮะตามมาตรา แปด
ของจีนเนื่องจากทั้งสามคนมีคดีอาชญากรรมในจีนอยู่ด้วย แต่
จะส่งตำรวจบินมาสอบปากคำที่ไทยเช่นเดียวกับไทยจะส่ง
พนักงานสอบสวนไปสอบปากคำคนร้ายที่จีน อ่าส่วนเขาจะมาสอบ ค่ะ
พยานที่ไทย จากการสอบปากคำคนร้ายเบื้องต้นนะครับทาง
การจีนบอกว่าคนร้ายเนี่ยอ้างว่ามาจากเรื่องชู้สาวเนื่อง
จากผู้ตายและกลุ่มคนร้าย รู้จักกันตั้งแต่ที่จีน พอรู้ว่า
ฝ่ายหญิงมาอยู่เมืองไทย นะก็มีการ ตามหากันแล้วก็นัดเจอ
กันวันก่อเหตุคนร้ายบอกว่าพยายามจะขอมีอะไรกับผู้ตาย
ด้วย หลังจากนัดเจอแล้วก็รับเข้ามา แต่เขาไม่ยอม ก็เลยลง ค่ะ อืม

ตามจีบอะนะก็เอ่อก็ไอ
เอ่อหาตัวผู้หญิงเจอนะครับก็พยายามที่จะมีอะไรกับผู้หญิงนะเอ่อ
ผู้หญิงเขาไม่ยุ่งด้วยนะถ้าถ้าถ้าที่สอบปากคำตอนนี้นะครับนะ
ทั้งสามคนเลยเหรอคะที่ อืมสาม

ความคืบหน้าณขณะนี้นะฮะ ค่ะ